มีเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญเกิดขึ้นที่เชียงรายนะครับ
เมื่อชายคนหนึ่งได้ฆ่าหันศพแม่บังเกิดกล้าวของตัวเอง
หลังจากที่แม่จับได้ว่าแอบไปมีความสัมพันธ์ไปข่มขืนลูกสาววัยสิบห้าปี

กลายเป็นเหตุสะเทือนขวัญสร้างความตื่นตกใจให้กับชาวบ้าน
ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
ที่ได้ทราบข่าวลูกชายซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ฆ่าหันศพแม่ของตัวเองซุกซ่อนในลังน้ำแข็ง
ภายในห้องแถวบริเวณเดียวกับบ้านที่ผู้เสียชีวิต

โดยตำรวจสพเวียงป่าเป้าและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ได้เข้าไปตรวจค้นภายในบ้านหลังดังกล่าว
หลังได้รับแจ้งเหตุฆาตกรรมจากผู้ใหญ่บ้าน
ภายในห้องแถวห้าห้องที่ห้องสุดท้าย
พบถังน้ำแข็งและกล่องพลาสติก
บรรจุชิ้นส่วนศพของนางออนอายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านและเป็นแม่ของผู้ต้องหา
อายุ สามสิบห้า ปี ถูกหั่นเป็นชิ้นแช่น้ำแข็งไว้
ที่ถังน้ำแข็งใบใหญ่เจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนลำตัว
และอวัยวะภายในถูกหั่นเป็นหลายชิ้น
ส่วนกล่องพลาสติกใบเล็กพบชิ้นส่วนแขนขา

ตำรวจมาก่อนครับสองนายสายตรวจมาก่อน
แล้วก็มาถึง มาถึงปุ๊บ ค้นหาได้ทำการค้นหาครับ

ไม่มีไม่มีปุ๊บก็เจอห้องหนึ่ง
สงสัยไงครับน่าสงสัยล็อกล็อกประตู
ก็ ขออนุญาตญาติครับญาติญาติผู้เสียชีวิตนะครับ
ขออนุญาตว่าขอตรวจในห้องนี้ได้ไหม
จะงัดประตูเข้าไป พองัดเข้าไปเสร็จก็
ไปตรวจด้านหลังก็เจอชิ้นส่วน

ตำรวจได้ใช้วิทยุสื่อสารเพื่อสกัดจับ
ทำให้คนร้ายที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

ขณะกำลังทำแนวกันไฟป่าบนดอย

ได้เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจด้วยตัวเอง
เจ้าตัวรับสารภาพว่าวันเกิดเหตุคือช่วงตีสี่วันนี้
ขณะที่นางออนได้มาเคาะประตูห้อง
เพื่อจะขอใช้รถพลิกอัพไปตลาดแต่เกิดมีปากเสียงกัน
และนางออนขู่ว่าจะไปแจ้งความกับตำรวจ
เรื่องที่จับได้ว่าตัวเขาขืนใจลูกสาวมาโดยตลอด
ผู้ต้องหาจึงคว้ามีดไดย่ายาวห้าสิบเซนติเมตร
ฟันจนเสียชีวิตแล้วลากศพไปทิ้งชำแหละในห้องแถว
จากนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์นำชิ้นส่วนศีรษะใส่ถุงพลาสติก
ไปฝังไว้บริเวณชายป่าริมถนนสายพร้าวเวียงป่าเป้า
ห่างจากบ้านประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร
เจ้าหน้าที่กู้ภัยคนเดิมยังเล่าด้วยว่า
ผู้ต้องหาได้กลับมาซื้อหัวหมูอ้างว่าจะนำไปไหว้เจ้าที่
คาดว่าเป็นการขอขมาเจ้าที่หลังก่อเหตุสะเทือนขวัญ
ขณะที่ชาวบ้านรู้สึกช็อกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพราะต่างบอกว่าผู้ตายเป็นคนทำมาหากิน
เป็นอสมชุมชนและเปิดร้านขายของในตลาด
ส่วนผู้ต้องหาก็เป็นคนดีคอยช่วยเหลือชาวบ้าน
และเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยสุงสิงกับใคร
กระทั่งหนึ่งเดือนที่ผ่านมาได้รับเลือกเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
และชุดชรบ รวมทั้งก่อนเกิดเหตุ
ก็เพิ่งช่วยชาวบ้านไปดับไฟป่า
หลังการสอบสวนตำรวจสภ.เวียงป่าเป้า
จึงได้นำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดที่เกิดเหตุ

ซึ่งก็ขุดพบตามคำสารภาพของผู้ต้องหา
จากนั้นจึงคุมตัวกลับมายังสภ.เวียงป่าเป้า

เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าบุพการี

ส่วนข้อหาข่มขืนกระทำชำเรา

จากโรงพยาบาลมาประกอบสำนวนคดี

ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน